ร้องได้ให้ล้าน
จากปากช่องมา
เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน

ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ

ตอนนี้พี่อดุลรับแล้วสองหมื่นค่ะ

เป็นเพลงของคุณสัญญาพรนารายนะครับ

ร้องเพลงเดียวได้สองหมื่นนะครับ

ไม่เหนื่อยด้วยไม่เหงื่อออกด้วยครับ

ตอนนี้สถานการณ์ ผ่านมาแล้วถึงเพลงที่สอง

ซึ่งตอนนี้ตัวช่วยไม่มีแล้วนะครับหมด
จะต้องเป็นเพลงที่คุณอดุลคิดว่าร้องได้เท่านั้น

อินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ไหนคลายความลับออกมาสิเพลงนี้ตกลงยังไง

เราร้องเพลงเก่งได้เพลงเดียวหรือว่ายังไง
เพลงนี้พี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะร้องได้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ห้าสิบห้าสิบครับ ห้าสิบห้าสิบไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้เลยนะฮะรายการของเราถ้าจะร้องนี่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ผิดไปแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือผิดนะครับ
ก็ต้องตัดสินใจกันให้ดีนะครับปรึกษามองตาของคุณหมูภรรยาให้ดีนะครับ
ว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับถ้า เลือกที่จะหยุดไม่สู้ต่อรับสองหมื่นบาทนะครับ
ถ้าสู้ต่อแล้วเกิดร้องผิดขึ้นมาเงินที่เราจะให้เป็นทุนไปสู้ชีวิตนะครับ
เหลือครึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แต่ถ้าทำสำเร็จ สี่หมื่นบาทนะครับ
ตัดสินใจให้ดีคุณอดุลครับฟังอินโทรเพลงที่สามไปแล้ว
คุณอดุล จะสู้หรือจะหยุด

คุณสามีสิไปออกรบแล้ว เรามีหยังเว้านำกันอยู่บ่

ถึงจั่งใดถึงสิพลาดบ่พลาด
ก็ทำดีที่สุดแล้ว
ก็ให้กำลังใจคือเก่าที่รัก
โอ้ยขนาดบ่ได้เป็นเมียยังรู้สึกอ้อนละถ้วย
คุณอดุลเลือกที่จะสู้นะครับในเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
ต้องร้องให้ถูกเท่านั้นนะครับจนกว่าดนตรีจะจบ

ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง

ใครก่อนมาเจออ้าย สิบ่
ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้ละบ่
รักกันเท่าที่อยาก

สิบ่รังหากวันหนึ่งนั้นอ้ายมันไม่ใช่
สิบ่ทวงบ่ขอได้ใด เหตุผลไม่ต้องมี
รักกันเท่าที่อยากรัก
เท่าที่เธอรักได้ก็พอบอกเคยขอ
ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน
คุณอดุล คุณห้าสิบจริงนะเนี่ย มา
มาถึงตรงนี้นะสิ่งที่แน่นอนมันก็ไม่แน่นอน

เคยคิดว่าร้องได้คือมันถ้าพูดถึงเรื่องว่า
ถ้าร้องแบบไม่มีกดดัน ถ้าไม่มีกดดันก็ร้องได้แน่นอนครับ
นี่แหละต่อสู้กับตัวเองต่อสู้กับความกดดัน

รักเหมือนเดิมอยู่บ่ คุณหมูว่าไงครับ รักคือเก่าอยู่

เพลงนี้เนื้อหายไปเยอะทีเดียวก็ชื่อเพลงว่า

แหมชื่อเพลงเพราะทีเดียวจากคุณไผ่พงศธร ไม่มีเนื้อตั้ง
สะสมเงินทุนเอาไว้สู้ชีวิตมานะครับ
หมื่นบาทนะครับไม่ผ่านเพลงที่สามนะครับ

มอบเงินทุนให้กับคุณอดุลเอาไปสู้ชีวิตนะครับ

ก็คงจะเอาไปช่วยได้บ้าง

ก็คงจะไปช่วยช่วยเหลืออะไรอาจจะไม่ได้ทั้งหมด
พี่อดุลหมื่นนึงเนี่ยหมื่นนึงทำอะไรได้

ซื้อกับข้าวก็ได้เป็นเดือน

และระหว่างนี้แหมถ้ามีคนโทรมาหา
จ้างไปงานหมอลำอีกสักนิดนึงก็จะดีมากเลย
โทรมาเบอร์อะไรได้ล่ะ ศูนย์ แปด สี่
ไปรับงานสองคนกับภรรยาหรือว่ามีวงไหมคะ
ก็มีวงมีวงวงเล็กก็วงวงใหญ่
ก็มี อืมเพราะฉะนั้นก่อนไปลำให้ดูอีกสักทีได้ไหม

ครับและนี่คือคุณอดุลนะครับขอบคุณมากครับคุณอดุลครับ
ถึงได้หนึ่งหมื่นบาทก็ จะไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์เกี่ยวกับครอบครัวของเรา
เงินหนึ่งหมื่นบาทก็มีค่าสำหรับเรา
ถึงยังไงเราก็จะสู้ต่อไป

แล้วก็ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนสู้ชีวิตนะครับ
ถ้าใครมีความสามารถทางด้านการร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ
แล้วเดือดร้อนมีปัญหานี่นะครับเป็นอีกหนึ่งทางที่จะช่วยพวกคุณได้

เรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาบ่ายโมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ค่ะ
ครับกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ทำนามาหลายสิบปีแล้วค่ะแต่

ตอนที่ท่วมจัดเลยเนี่ยท่วมอยู่กี่เดือน

พอนาล่มอย่างนี้จะต้องเป็นหนี้

เพราะหนูไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นพ่อยิ้ม

จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมี